ราชบุรีเดือดจริงครับการเมืองเดือดแต่ไม่ได้เป็นเรื่องประเด็นของการหาเสียงปลาใสอะไรเลยนะคะ
คือเป็นประเด็นที่มีชาวบ้านเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นหน่วยเฉพาะกิจ
ถูกตั้งมาตรวจสอบในช่วงนี้แหละว่ามันจะมีพฤติการที่ดูแล้วเกี่ยวข้องกับการทุจริตเลือกตั้งไหมยังไง
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนไปมั่วสุมกันอยู่ในบ้านหลังนึงเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะเอาไปมีเข้าข่ายเกี่ยวข้องไหม
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปถึงปุ๊บวิ่งหนีกันกระเจิงเลยแล้วก็มีการเอาชายชะกันมาจะมาล็อกตัวเจ้าหน้าที่
พอขอกำลังเสริมมาอีกรอบนึงเอ้าตกใจเลยค่ะเจอผู้หญิงคนนี้แล้วเถียงกันเดือดมาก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

ไปตรงไหนบ้างอะ ของหาย คุณเข้าไปตรงไหนคุณก็ไปหาดิ ถ้าของหายแล้วแจ้งความไปไม่ยากแต่ตอนนี้ต้องมาดูกันว่าเหตุการณ์เป็นไง
เสียงผู้หญิงก็คือเสียงคุณปารีนานะคะ บอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังบุกรุกโดยไม่มีหมายสาร
เข้ามาแบบนี้ไม่ได้นี่ถ้าเข้าไปแล้วไม่เจออะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยคุณโดนออกจากราชการเลยนะคุณปรินาพูดแบบนี้
แล้วเจ้าหน้าที่บอกปืนผมหายครับเอาหายก็ไปหาดิคุณปรินาบอกแบบนั้นนะคะ
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือว่านปภเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ
ปราบปรามทุจริตการเลือกตั้งจากทางจังหวัดราชบุรีสี่นาย ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มบุคคลรวมตัวกันที่บ้านหลังนึง
ที่อำเภอเขาชะงุ้มที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธาราม ซึ่งอาจมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
เหล่านั้นจริงพอแสดงตัวแล้วขอตรวจสอบปุ๊บ
กลุ่มบุคคลวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามมาถึงบ้านข้างเคียง
เจอกลุ่มชายชะกันเกือบสิบคนล็อกตัวสิบตำรวจเอกจารุพัฒน์ขำแก้ว
และพยายามจะพาเขาไปบ้านอีกหลังนึง
แต่เจ้าหน้าที่นปภอีกสามคนมาช่วยเหลือได้ทัน
ทีนี้พอตรวจสอบดูปรากฏว่าสิบตำรวจเอกจารุพัฒน์ที่ถูกล็อกคอเนี่ย

อาวุธปืนประจำกายที่เป็นปืนหลวงมันหายไป

พอรู้ตัวว่าปืนหายปุ๊บก็ติดต่อไปที่
สพเขาดินเลยขอกำลังเสริม
พันธุ์ตำรวจโทสมบัติครุฑธารองผู้กำกับสอบสวน

ไปตรวจสอบแล้วก็เจรจากับกลุ่มบุคคล
กลุ่มนั้นที่อ้างว่าตำรวจมาบุกรุกในยามวิการ

สสราชบุรีในพื้นที่นี่แหละ

คุณปรินาบอกมาร่วมงานวันเกิด
แล้วก็เถียงกันดุเดือดเลือดพลาดเลยทีเดียว
ดิฉันนะหมิ่นประมาทดูหมิ่น นะ ดูหมิ่น ว่าดิฉันไม่มีมารยาทอะ อ้าว ก็ดิฉันมี สติดิฉันมีสิทธิในการแสดงออกความคิด เห็น คุณอย่าต่อว่าดิฉันได้ไหมดิฉัน รู้สึกอึดอัดและรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่ฮะคุณตอนตรงนี้คุณคุณจะมาแทรกอะไรตำรวจ เขาซักถามตรงนี้ผู้เสีย หายนะฮะ ท่านก็นั่นสิผม ทำงาน อยู่ไม่ไม่เกี่ยวกับคดีนะครับท่านไม่ ได้ต่อว่าเลยครับ

ตามกฎหมาย นะ ได้ออกจากราชการแน่ มี

มีภาพชัดเจนคุณต้องฟังดิฉันบ้าง คุณต้องฟังดิฉันบ้างไม่ใช่คุณ ก็ดิฉันมีหลักฐาน ดิฉันมีหลักฐานและมีพยานเยอะมากว่ามีการบุกรุกยามวิกาล พูดอย่างนี้ได้ว่าไงว่า เดือดไหมล่ะ อ่า
จริงเอ้าคุณปรินาเธอก็บอกไง

โดยไม่มีหมายค้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามอธิบายว่าเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่และเจ้าหน้าที่ทั้ง

ก่อนที่จะไปตรวจสอบเหตุการณ์แล้วด้วย หลังจาก
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบปรากฏว่าไปเจอปืนตกอยู่ในบ้านนะคะ
มีการขึ้นลำแต่ safety เอาไว้ก็เลยจะมีการตรวจสอบ
ว่าใช่ปืนของเจ้าหน้าที่ที่หายไปไหม

ก็เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นาย

เขาบอกมีการขึ้นลำไว้แล้วแต่ว่าติดเซฟตี้ไว้
คือถ้าติด safety ไว้มันจะลั่นไกลไม่ได้แต่ขึ้นลำไว้แล้ว อะเบื้องต้นแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายและข้อหาชิงทรัพย์
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุนี้เธอโพสต์ นะ

เมื่อมีคนอยากเป็นสอสอจนทำได้ทุกอย่าง
คืนนี้เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งปรินาไปกินเลี้ยงและเตรียมไปวัวลานกับพวก
ปรากฏเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้ามาไม่มีสายห้อยคอไม่แสดงบัตร
แถมขึ้นลำปืนวิ่งเข้ามาในในบ้าน ครับ

กำลังนั่งเล่นอยู่แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในงานก็เลยรวมตัวกันจับเจ้าหน้าที่ไว้เพื่อส่งตำรวจ
ชุลมุนตำรวจทำปืนตกไว้ในบ้าน
ดิฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะอาจมีตำรวจปองร้าย
และดิฉันจะขอประกาศสู้กับอำนาจรัฐทุกรูปแบบ

บอกว่าไม่มีสายห้อยคอไม่แสดงบัตร

วิ่งเข้ามาในบ้านเลยมุ่งหน้ามาที่ดิฉันด้วยนะ
หลังจากนั้นโพสต์ต่ออีก
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นภาพช่วงกลางวัน
ค่ะแฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชน
เมื่อชาวบ้านต้องอยู่บ้านด้วยความหวาดระแวง
เพราะรถตำรวจมาจอดที่หน้าบ้านตลอด
คือความอัปยศของการใช้อำนาจรัฐคุกคามประชาชน

ขอให้ชาวโพธารามจอมบึงแสดงพลัง

ไม่รู้เอ่ยถึงชื่อใครยังไงบ้างนะ
แต่ที่แน่มีชื่อพลเอกประวิทย์นั่น

แล้วก็มีชื่อจิ๊กมีชื่อป้อม

เบาะแสการแจ้งเกี่ยวกับทุจริตการเลือกตั้ง

แต่คุณปรินาบอกไม่ใช่เลยก็ไปรวมตัวกันวันเกิด